กินซ้ายกินกันหน่อยต้องแบบ
ยังไม่กินรอจนสาย ไม่ใช่ สายรับประทานอาหาร
คนชอบทาน ประมาณนั้นเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องแรกเรื่องของข้าวหลาม
ข้าวหลามหนองมน ถูกต้องแต่เดี๋ยวนี้เขามีนวัตกรรมใหม่ ใช่ชลบุรี
โอ้โหเอาใจคนที่ชอบแบบตรงหน้ามันตรงหัวมัน ข้นอะเอาเนื้อเนื้อ
เขาก็เลยทำมาเป็นข้าวหลามช็อตตัดเฉพาะไอ้ตรงมันอร่อยมาขาย
หน้าสังขยาอย่างนี้ โอ้โหมีหลายหน้ามากหน้าสังขยามีของหน้ากะทิอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มีถั่วดำมีอะไรเยอะมาก เพียบไปหมดแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งข้าวหลามเดี๋ยวจะพาไปเขาบอกประชันกันเลย
ที่แถวเชียงใหม่ลำพูนนะครับไปดูข้าวหลามนี้ข้าวหลามหมูปิ้ง
หือ ข้าวหลามหมูปิ้ง เออไปดูกันหน่อยทั้งสองข้าวหลามนี้ใครจะแน่กว่ากัน ติดตามได้จากรายงานครับ ค่ะ
เคยลองหรือยังเมนูใหม่ข้าวหลามหมูปิ้ง ตอนนี้มีขายแล้วบริเวณสี่แยกไฟแดงหนองหอย
ริมถนนเชียงใหม่ลำพูน ตำบลหนองหอย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่เจ้า
เอ้านึกว่าฝีมือใคร เห็นหน้าเจ้าของร้านก็ถึงบางอ้อ
ก็นี่ไงผู้ใหญ่มานพแห่งบ้านน้องหอย หมู่ที่หนึ่ง
ที่เคยสร้างความฮือฮาจากการทำข้าวหลามเห็ดถอบและข้าวหลามลำไยที่เคยเป็นข่าวมาก่อนหน้านี้แล้ว
ผู้ใหญ่ท่านนี้ขยันทำมาหากินแล้วยังคิดเมนูใหม่ออกมาตลอด
อย่างเมนูล่าสุดก็ได้ไอเดียจากข้าวเหนียวหมูปิ้ง
เมนูอร่อยอย่างง่ายๆที่ใครๆก็นิยมกินกัน
ข้าวหลามกะทิ หมูปิ้งนะครับผมผลิตภัณฑ์ใหม่
กระบอกละยี่สิบบาทครับผมข้าวหลามหนองหอย

กะทิกะทิถั่วดำกะทิงา
กะทิเห็ดถอบกะทิลำไยตามฤดูกาล
แต่ตอนนี้เป็น ข้าวหลามกะทิ หมูปิ้ง
มีขายตลอดครับผม
ผู้ใหญ่มานพไม่แค่ขายยังกินข้าวหลามหมูปิ้งโชว์ด้วย
ส่วนข้าวหลามที่มีชื่อเสียงด่งดังมากที่สุด
คือข้าวหลามหนองมนจังหวัดชนบุรี
มีเอกลักษณ์คือรสชาติหอมหวานมันเข้มข้น
เพราะมีหัวกะทิมีไส้ให้เลือกหลากหลายชนิด
ข้าวหลามหนองมนต์จะเผาไฟจนสุกค่อยนำมาขาย
แต่สมัยนี้บางร้านวิวัฒนาการรูปแบบใหม่
ไม่ผงไม่เผาไฟให้เสียเวลาแล้ว
ปรุงเสร็จยัดข้าวหลามใส่เตาอบไฟฟ้า

แถมกระบอกข้าวหลามยังไม่ดำอีกด้วย
รูปแบบที่ว่าคือข้าวหลามช็อตความยาวประมาณหนึ่งคืบเท่านั้น
สำหรับข้าวหลามเป็นอาหารชนิดหนึ่งของคนไทย
ด้วยการนำข้าวไปหุงในกระบอกไม้ไผ่
แต่ในปัจจุบันนิยมกินเป็นของหวาน

จุดเด่นของข้าวหลามคือเยื่อไผ่ที่ห่อหุ้มข้าวหลาม

ออกจากลำไผ่คงความหอมและได้รูปทรงกระบอก

ริงๆ
มีหลายหน้าจริงนะทั้งหน้ากะทิ
ใช่มีข้าวเหนียวดำด้วยมีแปะก๊วยมะพร้าวอ่อนด้วยมีสังขยาด้วย

แต่ผมแนะนำของไทยรัฐทีวีของเรามี มีหน้าอะไรคะ
มีน่ารัก
น่ารักอะแล้วอะไรอีกหน้าหนึ่ง

ถ้าอีกหน้าหนึ่งน่าจะอิ่มแล้วกินไม่ไหว น่าจะอิ่ม
มีคุณผู้ชมส่งมาว่าจัดทริปตลอดข่าวกับแฟนข่าวบ้างนะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวขอหาคนออกเงินก่อน

เอาล่ะทานข้าวหลามแบบที่เหมาะสมกับหน้าตาของคุณชนะไปแล้วนะคะ

ก็คือพิซซ่านั่นเอง ใช่ค่ะ คุณนี่อินเตอร์จริง
วันนี้จะพาไปทานอาหารอิตาเลียนนะคะแต่บอกเลยว่ารสชาติเนี่ย
ไม่ธรรมดาจริงแล้วก็เป็นสูตรโบร่ำโบราณของทางอิตาเลียนเขาด้วยนะครับ
เป็นพิซซ่าแป้งบางกรอบหอม อร่อยเพราะเป็นพิซซ่าที่โอ้ ต้องไปถึงอิตาลีปะเนี่ย
ไม่ต้องไปอยู่แค่นี้เองสุโขทัยไปแค่สุโขทัยเนี่ย
พิซซ่าร้านนี้เขาเด็ดตรงที่ว่าเขาใช้ ฟืนในการเผาในการ เขาเรียกว่าอบพิซซ่า
ทำมันสดนั่นเอง ใช่แล้วนะคะหน้าตาแบบนี้อาจจะดูคุ้น
เหมือนพิซซ่าทั่วไปที่เราเคยเห็นกันนั่นแหละแต่ว่าจริงแล้ว
มันมีความแตกต่างซ่อนอยู่เพราะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เขาเรียกว่า
อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนะคะเจ้าของร้านเขาบอกว่า
พิซซ่าเตาฟืนสุโขทัยเป็นพิซซ่าสไตล์อิตาเลียน

ต้องใช้ไม้ฟืนอบพิซซ่าในเตาอบอย่างที่เราเห็นกันเมื่อสักครู่
ซึ่งมันจะทำให้แป้งพิซซ่ากรอบนอกนุ่มในอร่อยได้
แบบไม่ต้องบินไปไกลถึงอิตาลีกันเลยจ้า
ที่มาของพิซซ่าเตาฟืนเนี่ยก็เป็นพิซซ่าที่ที่เริ่มเริ่มเริ่มทำกันทานกันเองที่บ้านนะคะ
ไม่ไม่ได้ตั้งใจว่าจะเปิดเป็นร้านอาหารเริ่มแรกนะคะ
ป้าเจ้าของบ้านเลยเก่าอะนะคะที่เราซื้อบ้านเข้ามาเนี่ย
เขาชอบทานเขาอยู่ด้วยกันก็เลยเลยทำทานด้วยกันค่ะ
แล้วอย่างพิซซ่าพวกนี้มันจะแตกต่างจากพิซซ่าตาม

ข้างนอกมันจะกรอบข้างในจะนุ่มแล้วเป็นแป้งสดใหม่ทำมันเอง เตามันเป็นเตาความร้อนสูงตัวแป้งมันมันจะพองไม่ไม่เหมือนกับตัวแป้งที่ทั่วไปตามท้องตลาดนะคะ สูตรเด็ด
ลับของเขาคืออยู่ที่ตัวแป้งนั่นเอง
แป้งมันจะบางแล้วก็กรอบนอกนุ่มใน

ใช่แล้วสำหรับพิซซ่าเตาฟืนของทางร้านพิซซ่าเฮาส์นะคะ
ก็จะเป็นสูตรที่ทางร้านคิดขึ้นมาเองนั่นเองนะคะ
แล้วแต่ละถาดเนี่ยต้องใช้เวลาทำใช้เวลาอบประมาณ ห้า นาทีเท่านั้น

หมุนติ้วน้องใบตองก็เคยทำนะครับหมุนแบบนี้แล้วก็ลงเข้าหน้าตัวเอง
หัวหมุนด้วย ราคาบอกเลยว่าไม่แพงอย่างที่คิดนะคะอยู่ที่ถาดละ หนึ่งร้อยหกสิบถึงสองร้อยห้าสิบ บาท เอาหัวหมุนด้วยเหรอ
นอกจากนี้ยังมีร้านในร้านยังมีอาหารอีกหลากหลายเมนูให้ลูกค้าได้เลือกตามความพอใจกันเลยนะคะ
โดยร้านจะเปิดบริการตั้งแต่เวลาเที่ยงวันไปจนถึงสามทุ่มค่ะ
แล้วก็ทานได้คือวันธรรมดาเราอาจจะลดน้ำหนักแต่ว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเราไม่ต้องลดค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลดใหม่ เทคนิคของดิฉันเอง
พรุ่งนี้ยังมีเสมอสำหรับคนที่จะ

เพิ่งเคยได้ยินแหละส่วนใหญ่มีแต่คนบอกว่าหน้าตบ

พิซซ่าพูดถึงข้าวหลามแล้วแต่ผมว่าเมนูนี้ถูกใจใครหลายคน
คนไทยต้องทานใช่ส้มตำ ส้มตำ
แล้วก็ส้มตำที่เราจะพาไปรวมหลายจังหวัดนะครับ
แล้วก็ไม่ได้อร่อยอย่างเดียว ลีลา ค่ะ
ต้องมีลีลาในการตำด้วยเหรอ?
สุดยอดลีลาการตำไม่ธรรมดาแน่นอนไปติดตามจากรายงานครับ
เห็นลีลาผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนบอกเลยกินกันไม่ลงจริงๆ นี่คือบรรยากาศการแข่งขันส้มตำลีลาหาสุดยอดความอร่อยแห่งเมืองอ่างทอง
ภายในงานกาชาดบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดค่ะ งานนี้มีทีมแม่ค้าส้มตำตัวแทนทั้ง เจ็ด อำเภอเข้าแข่งขัน
ประลองฝีไม้ลายมือทั้งรสชาติความแซ่บของส้มตำและลีลา
บางคนนี่ก็เต้นจนลืมอายุกันเลยทีเดียว นาทีนี้รสชาติค่อยว่ากันเน้นลีลาเอาไว้ก่อน
การแข่งขันเป็นไปอย่างสนุกสนาน
ด้วยเสียงเพลงที่เล้าใจจนผู้ชมและกองเชียร์อดใจไม่ไหว
ลุกขึ้นเต้นไปตามกัน
เต้นและตำกันจนนัวแบบนี้เชื่อแล้วค่ะ
ว่าส้มตำเมืองอ่างทองสุดยอดความอร่อย
แถมยังลีลาเด็ดไม่ใช้สแตนอินตำจริงเต้นจริง
มันสนุกจริงเฮฮาจริงแล้วก็อร่อยจริง
ลงใต้ไปที่จังหวัดสุราธานีกันบ้างค่ะ
พูดถึงส้มตำปัจจุบันนี้ใครคิดอยากจะขายแค่ฝีมือยังไม่พอนะคะ
จะขายให้ดีต้องมีลีลาเอ้ยต้องมีไอเดียด้วย
อย่างร้านขายส้มตำร้านนี้ค่ะตำเสร็จแล้วตักใส่จานหรือใส่ถาด
ธรรมดา มันต้องยกครกไปเสิร์ฟแบบนี้สิ ชิคๆอะ
นี่คือร้านส้มตำยกครกตั้งอยู่ตำบลคลองชะอุ่นอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ก็แหม เล่นยกครกมาเสิร์ฟแบบนี้ เป็นใครก็ต้องว่าแปลก
แบบนี้ต้องขอชื่นชมเจ้าของร้านนะคะ
น่าสนใจเลยทีเดียว
ได้ยินเสียงสากกระทบครกตำรัวแบบนี้
เรด้าส่งสัญญาณว่าต้องเป็นของเด็ด อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนั่นตำอะไร
ผลหมากรากไม้เต็มร้านไปหมด โอ้ ร้านส้มตำสมุนไพร
ริมถนนสรรพสิทธิ์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัด
นครราชศรีมาที่เปิดขายสำหรับคนรักสุขภาพโดยเฉพาะนั่นเอง
ส้มตำร้านนี้มีให้เลือกทั้งส้มตำธรรมดาทั่วไปราคา สามสิบ บาทค่ะ
แต่ถ้าเป็นตำสมุนไพรหรือตำผลไม้ตามฤดูการขายครกละ ห้าสิบ บาทเท่านั้น
ขายดิบขายดีถูกใจคนรักสุขภาพสุด
ๆ ใครที่เป็นลูกค้าขาจรบอกตรงๆว่าไม่ค่อยมีโอกาสได้กินนะคะ
เพราะลูกค้าส่วนใหญ่จะโทรศัพท์สั่งจองล่วงหน้า
โอ้ยบอกแล้วไม่ธรรมดา

ผมคิดเลยว่าทุกคนต้องนึกถึงอาหารนึกถึงความหิว

แต่ว่ามีบางคนคุณผู้ชมส่งมาบอกเห็นสากกระเบือแล้ว
นึกถึงหน้าภรรยามันเกี่ยว เฮ้ย
คือภรรยาชอบตำส้มตำให้ทาน
คือเห็นแล้วก็หิวไงก็นึกถึงโอ๊ยคิดถึงภรรยาจังเลย
ก็คิดว่าถ้าเป็นแบบนั้นนะ

อย่าไปมีประสบการณ์อะไรที่มันไม่ดีกับสากเลย
เออหรือว่าตั้งท่านี้รอ

นี่มันกี่โมงแล้ว ไม่มีไม่มี

ตรงเวลาดีมากดีมากทำดี
เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะก่อนหน้านี้นะคะถ้าจำกันได้
เราจะเคยเห็นพยาบาลสาวฮีโร่คนหนึ่งนะคะ
ช่วยชีวิตชาวต่างชาติด้วยการปั๊มหัวใจ

แต่มาวันนี้ค่ะเธอใช้เวลาหลังจากเสร็จงานประจำ
มาทำธุรกิจส่วนตัวก็คือการเปิดร้าน
เกี้ยวขายขนมจีนเส้นสดสมุนไพร
ตอบโจทย์คนรักสุขภาพมากเลยทีเดียว

พร้อมน้ำยากะทิน้ำพริกหวาน

เป็นเมนูอาหารที่กำลังได้รับความนิยม
ของร้านเกี้ยวปลาสามย่านและบ้านขนมจีน

ที่ถูกคิดค้นขึ้นโดยนางสาวศรีกัญญาเชื้อรบ

โดยบอกว่าอยากจะประกอบอาชีพอีกอาชีพหนึ่ง

ในครอบครัวเนี่ยจะชอบทำอาหารกินกันโดยเฉพาะขนมจีนแล้วก็ชอบปกติเป็นคนชอบทานเกี๊ยวปลาก็อาจจะหาเกี๊ยวปลากินเนี่ยค่ะเรื่อยๆ
แล้วก็จนมาเจอว่าเออเกี๊ยวปลาที่อร่อยเนี่ยก็เลยไปเจอว่ามีเกี๊ยวปลาอยู่ที่แห่งหนึ่งที่อร่อยก็เลยอยากจะมาเอามาขายที่จังหวัดสุราษฎร์ของเราอะค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือในบรรดาครอบครัว ก็คือพ่อแม่พี่น้องหลานก็คือได้มาอยู่รวมกันแล้วมีอาชีพที่ช่วยกันทำอะค่ะ
เมนูขนมจีนเส้นสดสมุนไพรจะขายในราคาชุดละ แปดสิบ บาท เหมาะสำหรับลูกค้าที่ไม่เน้นแป้ง แต่ชอบรับประทานผักเพื่อสุขภาพ
นอกจากนี้ยังมีเกี๊ยวจัมโบ้สามรส สอดไส้หมู กุ้งและปลา พร้อมน้ำซุปรสชาติเข้มข้น สูตรพิเศษของทางร้านให้ได้ลองรับประทานกันด้วย
และที่แตกต่างจากร้านอื่น คือร้านนี้ปลูกถั่วงอกเอง โดยไม่ใช้สารฟอกขาว เน้นใส่ใจต่อสุขภาพของลูกค้าเป็นสำคัญ
สำหรับพยาบาลสาวคนนี้ยังเคยได้รับคำชมว่าเป็นพยาบาลฮีโร่
เนื่องจากเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้ช่วยชีวิตปั๊มหัวใจชาวเยอรมันคนหนึ่งที่หมดสติอยู่ริมถนนให้ฟื้นคืนชีพจากอาการหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน
จนสามารถกลับไปใช้ชีวิตที่บ้านเกิดได้ตามปกติ สร้างชื่อเสียงและภาพลักษณ์ทางการท่องเที่ยวให้กับประเทศไทย จนกลายเป็นที่รู้จัก
แหมสวยแล้วแถมใจบุญและขยันอีกด้วย แบบนี้มีแฟนหรือยังครับ
โอ้โหเห็นแบบนี้แล้วน่าลองไปทานดูเหมือนกันนะคะ
ว่าขนมจีนเนี่ยถูกใจคนที่รักสุขภาพเพราะว่าสาวที่ทานขนมจีนมักจะต้องทานผักเข้าไปด้วยเยอะ
ใช่ถูกต้องแล้วเป็นเมนูที่หลายคนชื่นชอบเลยนะครับ
แล้วก็เป็นขนมจีนเส้นสดสมุนไพรด้วยนะคะลองไปทานกันดูได้ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ส่วนช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้าเดี๋ยวจะพาเข้าวัดไปทำบุญกันครับ